ของอาการของแปดคน
ซึ่งออกมาแล้วตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

หลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้แถลงข่าวนะคะ
บอกว่าสองในแปดคนก็คือสองคนของวันแรก
มีอาการลักษณะคล้ายกับปอดอักเสบ
ตอนนี้อยู่ในระบบการควบคุมโรคอยู่นะคะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงศุกร์ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงข่าวกรณีการดูแลรักษาและอาการของทีมหมูป่าทั้ง แปด คน

บอกว่า แปด คนได้พักรักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยเฉพาะกิจ
และยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำตามแผนการรักษา
ส่วนรายละเอียดทั้งแปดคน
นายแพทย์เจษฎาเปิดเผยบอกว่าทีมหมูป่าสี่คนแรกที่มาถึงโรงพยาบาล
คือวันที่แปดกรกฎาคมอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ปี
ผลการตรวจประเมินของทีมแพทย์พบว่าทั้งสี่คนมีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำ
ได้รับการดูแลด้วยเครื่องให้ความอบอุ่นจนอาการเป็นปกติ
แต่ตรวจพบ สอง ใน สี่ คน มีผลเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติ
มีอาการสงสัยว่าปอดอักเสบ
และอีกหนึ่งคนมีแผลถลอกที่เท้าขวา
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทุกคนตอนนี้ไม่มีไข้แล้ว
สามารถทำกิจวัตรประจำวันบนเตียงได้เอง
รับประทานอาหารปกติได้แล้ว

ทีมแพทย์อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมผ่านห้องกระจก
ส่วนทีมหมูป่าสี่คนชุดที่สองที่มาถึงโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ก็อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ ปี
ผลการตรวจประเมินพบว่า สี่ คนมีภาวะอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยค่อนข้างต่ำ
ดูแลด้วยเครื่องให้ความอบอุ่นตอนนี้เป็นปกติ
แต่ว่ามีหนึ่งคนอุณหภูมิร่างกายต่ำ
และมีภาวะหัวใจเต้นช้าผิดปกติ
ได้ให้การดูแลจนอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งคนมีแผลถลอกที่เท้าขวา
ช่วงเช้าที่ผ่านมาทุกคนสดใส
พูดตอบโต้ได้ตามปกติไม่มีไข้
เริ่มให้อาหารทางการแพทย์ซึ่งเป็นอาหารอ่อนที่ย่อยง่าย
เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

การการควบคุมโรคนะฮะ
เบื้องต้นนี้เราก็คงให้เยี่ยมทางกระจก ว่าผล แลบ
ทั้งหมดกลับมา ซึ่งใช้เวลา
หนึ่งถึงสองวันนี้นะฮะถ้าหากว่าผลแลบกลับมาแล้วว่าไม่มี
การติดเชื้อหรือโรคอุบัติใหม่ต่าง
เข้าเยี่ยมโดย ตามมาตรการควบคุม
คือให้ สวมเสื้อกาว แล้วก็มี หน้ากากอนามัยสวมหมวก รองเท้าต่างๆเนี่ยนะ
เพื่อการควบคุมโรคแล้วก็ให้อยู่ห่างจาก ผู้ป่วยสองเมตรนะครับในช่วงต้นนะครับ
แล้วก็หลังจาก มั่นใจแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อ จึงจะให้ เยี่ยมได้ปกติครับ
สำหรับเรื่องของอาหารแล้วก็การให้ญาติเข้าเยี่ยมได้แบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้นะคะ
กลุ่มแรกก็คือคนที่เข้าวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาอาหาร
ตอนนี้ก็คือรับประทานอาหารปกติได้แต่ว่าต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่ายรสไม่จัด
ส่วนญาติกลุ่มแรกนะคะกลุ่มคนที่ออกมาวันที่แปดกรกฎาคมเข้าเยี่ยมได้แล้ว
แต่ว่าผ่านห้องกระจกส่วนกลุ่มที่สองอาหารยังเป็นอาหารทางการแพทย์อยู่
คือเป็นลักษณะคุณหมออธิบายว่าเป็นลักษณะคล้ายนมแต่ว่ามีหลักทางโภชนาการนี่ครบนะคะ
และกลุ่มที่สองนี้ครอบครัวรอแพทย์อนุญาตถึงจะเข้าเยี่ยมได้นะคะ
นอกจากนี้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าน้องทีมหมูป่าทุกคนตอนนี้
กำลังรับยาปฏิชีวนะและต้องรอผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการ หนึ่งถึงสอง วัน
หากผลตรวจไม่พบเชื้อโรคคาดว่าญาติจะสามารถเข้าเยี่ยมได้ครบทั้ง แปด คนในระยะห่าง สอง เมตรค่ะ